สมุทรปราการก่อนนะคะน้ำท่วมขังหลายจุดเลยค่ะ
มีการรวบรวมภาพมาให้เราได้เห็นบรรยากาศนี่ค่ะ

โอ้ยสัญญาณมาแล้วเนี่ย ยาวแถวยาวอย่างนี้นะฮะ
ยาวแบบนี้ค่ะต้องเข็นค่ะพี่ต้นพี่เบิร์ต
ครับเพราะว่าขับไปต่อนี้เครื่องน่าจะพังไหมคะพี่
น่าจะพังเนอะสุดท้ายแล้วต้องเนี่ยค่ะจอด
แล้วค่อยเข็นกันไปแบบนี้นะคะยาวเหยียดแบบนี้แหละค่ะ
แล้วก็หลายเส้นทางในพื้นที่สมุทรปราการนะคะ
น้ำท่วมขังแน่นอนว่าสร้างความลำบากให้กับ
ประชาชนในการใช้ชีวิตโดยเฉพาะเรื่องของการสัญจร
ผ่านน้ำท่วมขังนะคะรถเล็กเนี่ยผ่านลำบาก
แทบจะผ่านไม่ได้เลยบางเส้นทางยังมีการก่อสร้างรถไฟฟ้าด้วย
ก็เลยทำให้น้ำระบายไม่ทันท่วมถนนรถสัญจรลำบากลำบากนะคะ
อันนี้คือที่พื้นที่ของแพร่กษานะคะ
ทีนี้ไปดูที่เคหะบางปูสมุทรปราการกันหน่อย
ภาพภาพหนึ่งค่ะนี่แชร์กันเยอะเลยนะคะ

กระทะ กระทะที่ไว้ทอดอาหารเนี่ยเหรอ

คือตอนนี้ใช้เรือแทนกระทะไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ

ชาวบ้านบอกว่าลำบากเหลือเกินจะเดินลุยน้ำ

มีเชื้อโรงเชื้อโรคนะคะ
อีกจุดหนึ่งค่ะหมู่บ้านเทพารักษ์สี่ตำบล

ตรงจุดนี้หนักเลยเห็นน้ำไหมคะสีอะไร
สีเขียวมรกฏแต่ว่าใช่ว่าจะดีนะ
แปลว่าอะไรสีเขียวมรกฏเนี่ยน้ำท่วมขังหลายวันแล้วนะคะ

ใช่ระดับความสูงสักประมาณหนึ่งไม้บรรทัศน์ค่ะ
นิ่งน้ำเน่าแล้วชาวบ้านบอกว่าเหม็นมาก
แล้วอะไรรู้ไหมคะสิ่งที่กังวลคือ
เวลาเข้าออกบ้านต้องเดินลุยน้ำ
บางครั้งก็ต้องเท้าเปล่าแล้วสิ่งที่ตามมาคืออะไรคะ

คนที่มีแผลที่เท้านี่ต้องระมัดระวังเลยนะฮะ
ใช่ตรงนี้น้ำท่วมขังนานกว่าสองสัปดาห์แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ลงพื้นที่ช่วยชาวบ้านหน่อยนะคะสมุทรปราการ